เรื่องราวการแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูก
ระหว่างปแก้วกับอดีตสามีไฮโซ

เพราะว่ามีการโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเทียล

คือคุณปแก้วเขาบอกว่าตัวอดีตสามีเนี่ย

ส่งคืนให้แม่ไม่ส่งคืนให้คุณปแก้ว

ก็เลยมีการโพสต์เรื่องนี้ในโลกโซเทียล

มาสัมภาษณ์ในรายการไทยรัฐนิวส์โชว์ของเราด้วยนะคะ
ก็ยืดเยอะกันมาสักสามเดือนได้

สารเยาวชนและครอบครัวกลางมีคำพิพากษาออกมานะคะ
พิพากษาเป็นไปตามการยินยอมกันของทั้งสองฝ่าย

ฝ่ายชายบอกว่าไม่ขอจดทะเบียนรับรองบุตรแล้ว
ฝ่ายหญิงก็บอกว่าจะไม่ขอค่าอุปการะเลี้ยงดูอะไรแล้ว
ดังนั้นสิทธิ์ในการดูแลลูกก็ตกเป็นของฝ่ายหญิง
ก็คือตกเป็นของแม่หรือปแก้วแต่เพียงผู้เดียวค่ะ
ศาลเยาวชนและครอบครัวกลางนัดไกล่เกลี่ย
คดีที่นายสุวิชาลีนุตพงศ์อดีตสามี
ของนางสาวมันลิกาเรียนรู้หรือปแก้ว
ยื่นฟ้องขอจดทะเบียนรับรองบุตร
และฟ้องถอนอำนาจปกครองลูกของผู้เป็นแม่
รวมทั้งกรณีที่ฝ่ายนางสาวมัลลิกาฟ้องแย้งเรียกค่าอุปการะเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนจากอดีตสามีเดือนละ สองแสน บาท
กว่าลูกทั้งสองคนจะบรรลุนิติภาวะหรือจบการศึกษาระดับปริญญาตรี
ล่าสุดนะคะตัวแทนทนายความฝั่งนายสุวิชาแถลงต่อศาลว่า
นายสุวิชาไม่ประสงค์ที่จะจดทะเบียนรับรองบุตรอีกต่อไป
ส่วนทางด้านของนางสาวมาริกาก็ไม่ประสงค์ที่จะเรียกร้องค่าเลี้ยงดูลูกจากฝ่ายชายเช่นกัน
ก็เลยมีคำพิพากษาสารและสัญญาการปรณีประนอมยอมความค่ะ
ผลคำพิพากษานี้ก็ทำให้ลูกสาวทั้งสองคนอยู่ในอำนาจการปกครองการอุปการะเลี้ยงดูของนางสาวมลิกาหรือปอแก้วโดยเด็ดขาดแต่เพียงผู้เดียวนะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ติดต่อไปที่นายธีรทรมรกตทนายความของนางสาวมัลลิกาหรือปอแก้วก็ได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะว่า
ทั้งคู่ถึงแม้ว่าพ่อจะไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันก็ตามกับแม่นะคะ
ในขณะที่นางสาวมริกาก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
โล่งใจค่ะเมื่อเรื่องทุกอย่างมันจบลงได้

นอกจากลูกจะได้อยู่ในความดูแลของตัวเอง
ส่วนในอนาคตถ้าอดีตสามีและครอบครัวอยากจะเจอลูก
ก็ยินดีอยากจะมาเจอลูกเจอหลานมาเลยไม่ปิดกั้นแน่นอน
คดีการแย่งสิทธิ์เลี้ยงดูลูกระหว่างนางสาวมะลิกากับนายสุวิชาอดีตสามี
อย่างที่บอกค่ะว่าเป็นข่าวดังในโลกโซเชียลนะคะ
เพราะว่าตัวอดีตสามีไปรับลูกที่โรงเรียน
แล้วก็ไม่ส่งคืนให้แม่ตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคม
ทำให้แม่ก็คือนางสาวมาริกาเนี่ยนำเรื่องนี้ไปโพสต์ในโลกโซเทียล
แล้วก็นำมาสู่การฟ้องร้องในศาลในที่สุดนะคะ